เขาไม่ได้มีสิงโตยีราฟสัตว์ทั่วไปที่เราเคยเห็นเท่านั้น
แต่เขายังมีเจ้าตัวนี้ด้วยค่ะ ครับ เฮ้ย นี่มัน
เจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหน
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ไงสวนสัตว์
ซาฟารีเชียงใหม่เป็นไงเพลงนี้แต่งเองเลยนะเนี่ย ถูกต้องเนี่ยเจ้าควายน้อยเจ้าทุยน้อย
เกาะหลังแม่ดูน่าเอ็นดู
น่ารักจังเลย มันกำลังเพิ่งเกิดมาได้เพิ่งวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง นะเป็นหนึ่งใน Family ควายไทย อืม
ต้องบอกอย่างนี้เพราะไม่ได้มีแค่แม่กับลูกเท่านั้นเข้ามากันเป็นครอบครัวเลยนะคุณ
ตอนนี้มันถือว่าเป็นสมาชิกตัวใหม่ล่าสุดนะคะของพ่อคล้าวกับแม่ทองกวาว

นี่มันมาทั้งในละครมนต์รักลูกทุ่ง

แต่ว่าเจ้าตัวนี้ ยังไม่มีชื่อไง เออเอา

ก็ได้นะเอาอย่างนี้ถ้าคุณมีไอเดียการตั้งชื่อนะไปเลยค่ะไปส่งชื่อเข้าประกวด
เฮ้ย ส่งชื่อเข้าประกวดเนี่ยเขาจะให้รางวัลด้วยใช่ไหม

ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบหกธันวาคมเลยนะคะ

ใช่เข้าไปดูความเคลื่อนไหวเข้าไปตั้งชื่อร่วมกันไปโหวตไปดูซิว่าจะให้ชื่อเจ้าถุยน้อยตัวนี้ว่าอะไร
ชื่อให้หนูหน่อย

ตำบลน้องควายอำเภอหางดงเจียงใหม่เจ้า
คือมันอาจจะดูแปลกก็ได้ที่ในสวนสัตว์เนี่ยมีเจ้าบัฟฟาโลกระบงกระบือเอาไว้ให้ได้ดู แต่ผมว่าเอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้กระบือเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของไทยเรามานานนะครับ ค่ะค่ะ ค่ะ
เราอาจจะได้เห็นตามท้องไร่ท้องนาตาม ที่นาต่างๆในชนบทนะครับแต่เนี่ยเขาเอามาไว้ในสวนสัตว์เพื่ออนุรักษ์เอาไว้
พันควายที่เป็นพันควายที่สมบูรณ์แบบ
ไทยเขาเรียกแบบนี้คุณโอ้มันทักทายคุณอะน้องแบบ

ทักทายตอบ ควายพันธุ์ไทยเขาจะมีเขาที่โค้งแบบนี้ค่ะรูปร่างรูปพรรณสันฐานของควายที่เป็นแบบควายพันธุ์ไทยที่สวยๆอะก็จะเป็นแบบนี้ที่นี่เขาก็มีการอนุรักษ์ด้วย
แล้วก็ให้เด็กน้องหนูได้มาเรียนรู้กันด้วยว่า
ควายไทยบ้านเราเนี่ยมีลักษณะแบบนี้เลยนะปกติถ้ามาสวนสัตว์เราก็จะเห็นสัตว์หายากใช่ไหม

เป็นสัตว์ที่แบบมาจากต่างประเทศบ้างอะไรอย่างนี้
พอพูดจริงว่ายุคนี้สมัยนี้คนในเมืองไม่ค่อยได้เห็นแล้ว

แต่ในรูปใครอยากดูตัวจริงก็ไปดูได้นะจ๊ะ